ภัยของสุรานะคะส่วนอันนี้ก็ยาเสพติดเช่นเดียวกันค่ะ
ลูกก็ทำรุนแรงกับแม่ค่ะ
มาจากการที่เป็นธาตุของยาบ้านั่นเองนะคะกินยาบ้าเข้าไปแล้วคุ้มคลั่งค่ะ
ทุ่งสงศ์จับตัวได้แล้วนะคะในตัวเนี่ย
มีของกลางเป็นยาบ้า สามสิบห้า เม็ดด้วยกันก็ต้องถูกดำเนินคดีค่ะ
มีนใหม่แจ้งเหลือเนอะแม่เอ้ยแต่งจะตาแต่งให้แม่มึงตายลงเลยตามึงได้ขึ้นวันตีอันนั้น ปิดตาปิดตาก็ปือแม่เอ้ยแม่ ตึงเราตามว่าเราไปได้ได้ไหม อืม สดคนเปิดก็ได้ อืมเล่ เล่ตา นี่เป็นคลิปเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชม
ที่บ้านหลังหนึ่งที่บ้านอ่าวมินตำบลเขาขาวทุ่งสง
บอกว่าลูกติดยาบ้าตั้งแต่เรียนมสองเรียนไม่จบไปเสพยาตลอดนะคะแล้วก็เคยส่งไปบำบัดสองครั้งก็ไม่ได้ผลค่ะ

แล้วเคยถูกจับในคดียาเสพติดมาสองครั้งก็ไม่เข็ดหลาบค่ะ แล้วถึงคิดว่าให้อภัยบ้างอะ หลายครั้งไหมเคยเคย ที่แต่ว่าอันครั้งเดียวแต่ไก่คนคนนวลจัดขวดน้ำขึ้นมาสี่ครั้งเลยทำลาย แล้วถึงคิดว่าให้อภัยบ้างไหม
ก็ตอนนี้ก็เลยให้เจ้าหน้าที่เขา นะ จัดการไปเลย ค่ะตำรวจสภ.ทุ่งสงนะคะก็จับตัวนายธนวัฒน์
ตอนที่ไปจับได้เนี่ยค้นในตัวพบของกลางเป็นยาบ้าสามสิบห้าเม็ดนะคะ
เนี่ยค่ะก็ต้องถูกแจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายและเสพสารเสพติดตรวจปัสสาวะก็เป็นสีม่วง
ก็ส่งตัวดำเนินคดีต่อไปค่ะ